ที่นครปฐมก่อนเลยวัดสว่างอารมณ์แคร์แถวที่เราคุ้นเคยนี่แหละ
ซึ่งวันนี้เขามีการเปิดโรงเจแก้ปีชงกันด้วยค่ะ
ใครปีชงกันบ้างแล้วรู้สึกว่าไม่สบายอกสบายใจ
อยากจะแก้ชงกันหน่อยไปกันที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
คึกคักมากคุณดูใส่ขาวกันแต่งเต็มกันแบบนี้นะคะมาร่วมพิธีจุดทูปเทียนสวดมนต์ถวายเทพเจ้าค่ะ
จะบอกแบบนี้คุณชิสาขออนุญาตเสริมนิดเดียวจุดตรงนี้เราไม่ค่อยได้นำเสนอเท่าไหร่
ก็นั่นน่ะสิคะแต่ก็ถือว่าเป็นการนำเสนอในช่วงเวลาใกล้กับเทศกาลสำคัญของชาวจีน

ตรุษจีนมาแล้วค่ะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะเขายังมีการเปิดโรงเจค่ะ
เพื่อที่จะแก้ชงรับตุดจีนปีนี้ด้วยการทำพิธีทั้งหมดนี้นะคะ
ก็เป็นการจัดขึ้นเพื่อขอบคุณพระเจ้าในช่วงตรุษจีนนั่นเองค่ะ
ภายในงานจะมีการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในโรงเจนะคะ
อย่างเช่นเจ้าแม่กวนอิมสูงสิบเมตรเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเทพเจ้าไทยสวยเอี๊ยะ
และเปิดดวงชะตากับฮกลกซิลด้วย โอ้
พิธีกรรมทั้งหมดนี้นะคะจัดทำขึ้นมาเพื่อเปิดดวงเรียกโชคลาภ
แล้วก็ยังทำพิธีแก้ชงสะดอกเคราะห์ต่อชะตาให้กับผู้ที่เกิดปีชง
ปีรกาปีเถาะปีชวดและปีมะเมียด้วยเออ
ไม่มีปีใครในนี้ไหม ไม่มี ปีชวดเหรอ ดิฉันปีชวดค่ะคุณค่ะ
ปีชวดก็ชงร่วมตามความเชื่อเขาเนาะ ใครสนอกสนใจ
ก็ไปกันได้นะคะเขาก็มีการจัดทำพิธีกันต่อเนื่อง
โดยพิธีทั้งหมดเนี่ยหลวงพ่อแป๊ะจะเป็นผู้ประกอบพิธีด้วยตัวท่านเองนะคะ
พระอาจารย์พระอาจารย์กราบนามัศกาลท่านก่อน แน่นอนค่ะ
ท่านก็ถือว่ามีพระคุณกับเรานะคะเมตตามอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้มากมายทุกปี
ทุกครั้งที่ตื่นมาลืมตาก็เป็นพระอาจารย์ตลอดเลยนะ คุณโกหกแล้ว ใช้ผ้ายันพระอาจารย์คุมนอนเหรอคะ เออ
เอ้าใครที่เห็นพิธีแบบนี้แล้วสนอกสนใจอยากจะไปขอโชคขอลาบขอพร
เพราะว่าที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพมีพระมากมายให้เราได้กราบไหว้ขอพรนะคะ
ไปกันได้และสำหรับพิธีที่จัดนี้ค่ะสุดท้ายนี่ก่อนจะกลับเขามีการ จุดประทัดเสี่ยงทาย การ
งั้นจัดไป เออจุดประทัดเสี่ยงทายกันเลยค่ะเสี่ยงทายว่า ว่าปลายประทัดนั้นจะเป็นเลขหมายอะไร
ดูนะโบ๊ะมาแล้ว ไอ้โบ๊ะสุดท้ายนี่แหละมาขอดูหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย นี่
ใจเย็นใจเย็น เออนี่ไง นี่ไงตามที่คุณต้องการเลยค่ะ ชัดอะมีใกล้กว่านี้ไหมอะ
ว่าถ้าเรารูปปากเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการได้โชคได้ลาบ

แต่จริงก็แล้วแต่ละกันเพราะว่าแต่ละคนจุดประทัดไปเนี่ย
จุดหมายที่ปลายประทัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่